เราไปต่อที่จังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชม
เขามีรถจักรยานยนต์สองคันขับตามตามกันมานะครับ

คันหลังคิดว่าคันหน้ากวนประสาทเขา
สมองเลยอะครับทะลุกระโหลกเข้าไปเลยโอ้โหเป็นภาพที่น่ากลัวมาก
นะคือกุญแจเนี่ยมันมันก็แหลมมาแหละแล้วมันก็เป็นเหล็กด้วยคุณผู้ชม
ถ้าเกิดว่ามันถูกแรงที่แบบเหวี่ยงเข้าไปมันก็คือก็เจาะเข้าไปแบบนี้ฮะ
เป็นภาพที่น่ากลัวมาก ดูสิ ลองนึกสภาพคุณจะมีรอยหยักอะ อืม
นะครับ มิดด้ามเลยฮะภาพของผู้ชายคนนี้ถูกลูกกุญแจของรถแทงเข้าไปที่กะโหลกศีรษะ นี่ปักเข้าไปมิดด้ามเลยนะคะ
เหนือขมับขวานิดเดียวคุณผู้ชมเลือดไหลออกมานะเป็นเพจที่ชื่อว่ารายเดอร์ก็สิบ
น้องผู้บาดเจ็บเล่าว่าขับรถมาตามปกติแล้วเกิดของหล่นจึงเบรกกระทันหันแล้วก็ลงไปเก็บของ
แต่มอเตอร์ไซคันหลังไม่พอใจหาว่าขับรถกวน
น้องคนเจ็บยกมือไหว้ขอโทษแล้วแต่ไม่เป็นผล
หนุ่มขับฮอนด้าเข้าไปทำร้ายด้วยการใช้กุญแจรถต่อยเข้าที่หัวของน้องคนเจ็บตอนยกมือไหว้พอดี
และในเวลาต่อมากู้ภัยก็ไปถึงนำน้องส่งโรงพยาบาล
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วอยู่ระหว่างการดำเนินคดีและรอผลว่าจะออกมาอย่างไร
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ไปโอ้โหคนเข้าไปคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ต่อว่าคนทำกันมากมาย
คือแบบเหมือนตั้งใจฆ่าให้ตายหรือเปล่าทำกันขนาดนี้นะครับ
บอกว่าเกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคม
จุดเกิดเหตุอยู่ในซอยเรวดีถนนติวานนท์จังหวัดนนทบุรีครับ
คนเจ็บคือนายกิติพลงามเชื้ออายุสิบแปดปีเป็นอาสาสมัครกู้ภัยแห่งหนึ่ง
ส่วนคนลงมือเป็นเจ้าที่เวรเปรย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนนทบุรี
ดูอาชีพแล้วเหมือนจะทำงานเกี่ยวข้องกัน
แต่ว่าเขาไม่ได้รู้จักกันมาก่อนนะครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนสักเที่ยงคืนของวันที่สิบห้าที่ผ่านมา
คนเจ็บเนี่ยอายุสิบแปดคนนี้ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งของ
ระหว่างนั้นเนี่ยนะฮะทำที่จับโทรศัพท์มือถือหล่น
ก็เลยเบรกรถกระทันหันเพื่อจะลงไปเก็บของ
แต่รถมอเตอร์ไซค์ที่ขับตามข้างหลังมาเนี่ยไม่พอใจเข้าใจผิดหาว่าขับรถกวนเบรกกวนเขา
ก็เลยเอากุญแจรถของตนเองเป็นอาวุธไปต่อยเข้าที่ศีรษะของคนเจ็บจนเจาะกระโหลกแบบนี้ครับ
ชกต่อยกันเสร็จนะคุณผู้ชมเขามีการชกต่อยกันด้วยนะ
ผู้ก่อเหตุพยายามหากุญแจรถของตัวเองหาไม่เจอ
แล้วบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งเอามาคืนด้วยเอาไปใช่ไหมเอากุญแจรถมาคืนเดี๋ยวนี้

คาอยู่ที่หัวเขานะคะเขาไม่ได้เอาไปเขาไม่ได้อยากเอาไปเลย
แล้วเขาบอกว่ามึงเอากุญแจกูคืนมาเลยนะเอาไปใช่ไหมเอาของกูคืนมา
ฝ่ายคนเจ็บก็บอกว่าพี่ผมไม่รู้เรื่องผมไม่ได้เป็นคนเอากุญแจพี่ไป
คือตอนนั้นคนเจ็บยังไม่รู้ว่าตัวเองถูกเจาะอยู่ที่กระโหลกแล้วนะครับ
กระทั่งสักพักหนึ่งคนเจ็บเอ๊ะทำไมเจ็บที่หัวจังเลย
แล้วเอามือคำดูก่อนจะพบว่าอ้าว อีกฝ่ายนึงเอากุญแจมาทำร้ายเขา
และที่ติดอยู่ที่หัวคือกุญแจรถของอีกฝ่ายนึง เอากุญแจเข้ามาจริงจริงด้วย
ถูกต้องแต่ไม่รู้ว่าถูกปักอยู่แบบนี้ไอ้คนต่อยก็ไม่รู้ว่ากุญแจปักอยู่นะฮะ
เขาเจ็บมากพยายามดึงออกแต่ไม่กล้าคนเจ็บไม่กล้าที่จะดึงกุญแจคืนเขา
บอกว่าผมไม่กล้าดึง ก็เลยจะให้กู้ภัยดึงออกให้กระทั่งกู้ภัยมาถึงก็เลยนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาลซะก่อน นะ
ส่วนอาการตอนนี้สาหัสมากครับเนื่องจากว่าผลการเอ็กซาเรย์ที่คุณผู้ชมเห็นสักครู่
จะเห็นว่าปลายแหลมของกุญแจมันทิ่มเข้าไปเกือบถึงเนื้อสมองห่างกันเพียงสองมิลลิเมตรเท่านั้นเอง
เฉียดตายเพราะว่าถ้าเกิดมันถึงอาจจะตายได้ ตอนนี้คนเจ็บยังไม่ออกจากโรงพยาบาลตอนนี้เรื่องก็ให้ตำรวจเขารับเป็นคดีเอาไว้ส่วนความคืบหน้า
เราจะติดตามต่อไปว่าเป็นอย่างไร
คนที่ไปต่อยเขาจะถูกดำเนินคดีอย่างไร
ก็ถือว่าสองมิลก็ถือว่ารอดนะ
ใช่แต่ปัญหาคือจะเอาออกมายังไงเพราะต้องผ่าตัดเปิดกระโหลกหรือเปล่า ทะลุขนาด
ดึงออกมาไม่ได้แน่เพราะกุญแจมีรอยหยักนะคะ